เขาบอกว่าจะมีเรื่องช็อกตั้งแต่ต้นปี

ปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
เป็นปีกุลธาตุดินค่ะคุณผู้ชม

ใครท้องใครท้องลมใหม่ไหมปีนี้ จะเลิกลากันคู่ดังไม่รู้เป็นพี่เวีย
ยังดีนะคะ เพราะว่าจะมีบริษัทต่างชาติมาซื้อกิจการซื้อคอนเทนต์ซีรีส์ไทยดังๆต่างแดนนะ
ซึ่งสำรวจดูไปมาค่ะเรื่องนี้ก็น่าจะปั๊วนะลิขิตรักนะคะจากณเดชน์แล้วก็แมทภีรนีย์ค่ะ
ด้านธุรกิจที่รุ่งสุดก็เป็นสื่อออนไลน์ค่ะโดยจะมีธุรกิจอาหารออนไลน์จะดีแบบพีคมากเลยนะคะ
หลังจากที่ปีที่แล้วก็เจอปัญหาเรื่องออยกันไปโอ้โหซบเศร้ากันไปนะคะ
นี่ปูปายาจะทำหรือเปล่านะคะ เด้งกันไปหลายแบรนด์เลย
ส่วนดาราดวงพ้นเคราะห์ฟังให้ดีค่ะ ราศีพฤษภราศีพฤศจิราศีกรกฎราศีมังกร
แม่อ้ำของเราราศีพฤศจินะคะเขาบอกว่าปีนี้จะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี
คนที่ยังโสดอยู่จะมีข่าวดีเรื่องความรักเข้ามา ไม่แน่นะ เพราะว่าต้นปีเพิ่งเปิดไป ค่ะ
นี่จะบอกว่าดิฉันราศีเดียวกับคุณอ้ำนะคะ ใช่ค่ะ ปังๆค่ะจะเกาะบุญแม่อ้ำไป เอาเหรอราศีพิจิกเหรอ เขาบอกว่าจะดีมากเลยนะเธอ ปุ๊บปั๊บไม่รู้จะแต่งเลยหรือเปล่าถ้าใช่นี่ข่าวย
ข่าวเชอรี่หรือข่าวอ้ำ นะคะ ข่าวพี่อ้ำสิคะ
มาฟังดวงแบบไม่ปั๊วบ้างนะคะ

นี่นะคะก็คุณชมพู่อรยาเนี่ยอยู่ราศีนะคะเมถุนค่ะ

เขาบอกว่าถ้าดีจะดีแบบไปเลย
ถ้าร้ายก็คือพินาศเรียกว่ามาหมดดราม่า
ถูกหลอกถูกโกงถูกแฉความลับที่เก็บงำมันนาน
รวมไปถึงสุขภาพอุบัติเหตุนะคะ

นี่ก็ควบมาเลยนะคะต้องระวังด้วย

ช็อกรวมไปถึงอีกหลายคนนะคะ
ก็วิธีแก้เคล็ดอาจารย์ช้างแนะนำนะคะ
ง่ายเลยค่ะมีสติหมั่นทำบุญเข้าวัดนะคะ
หรือว่าช่วยเหลือมูลนิธิสำคัญที่สุดค่ะ
กระตันยูรู้คุณดูแลพ่อแม่พระในบ้าน

อันนี้ฟังหูไว้หูแล้วกันคุณผู้ชมฟัง

อะไรที่ดีก็รับเอาไว้อะไรที่เขาตักเตือนก็จะได้ระมัดระวังกันนะคะ
แต่ว่าดวงที่บอกไปก็ไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต

กันนะคะ นะคะก็ฟังได้นะคะ

ก็ต้องดำเนินต่อไปด้วยจิตใจที่มันมั่นคงและมีสติไม่ประมาทค่ะ